คุณผู้ชมคะไปดูเหตุอุกอาจนี้กันหน่อยนะคะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าคนร้ายเขาขโมยอะไร
แต่มันอุกอาจมากถึงขนาดที่ขับรถหนีแล้วยังเอาปืนออกมายิงใส่เจ้าหน้าที่รปภด้วยค่ะ
โอ้โหรอปภมีแค่เครื่องกั้นกับกรวยนะ จะไป สู้อะไรกับปืนคุณจะ สู้เขาได้นะ
ใช่แล้วดูนี้เนี่ยพยายามจะเอากลวยอะฟาดเข้าไปที่รถด้วยนะคะแต่มันสู้ไม่ได้จริง
กล้องวงจรปิดก็จับภาพไว้นะคะรอปภประจำด่านอยู่ตรงนี้
ยกมือขวางรถมืออีกข้างก็ยกกลวยขึ้นมาฟาดใส่รถค่ะ

ด่านตรวจไปเลยแถมยังยิงออกมาจากรถด้วยนะคะเพื่อเปิดทางหนี
เห็นจังหวะยิงใช่ไหมฮะ โอ้โหมีควันจาก เนี่ยปืนออกมานะ นี่ไงเมื่อกี้ ใช่
ใช่ค่ะชนแผงกั้นเหล็กทางหลบหนีไปเลยนะคะอย่างที่บอกค่ะโอ้โหรปภนี่ก็ต้องบอกว่าใจเด็ดจริงๆนะคุณ
อยู่ตรงนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณประตูสามท่าเรือแหลมฉบังที่ศรีราชาชลบุรีนะคะ
ช่วงเช้าค่ะ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา พี่รปภท่านนี้ที่พยายามสกัดคนร้ายคือนายอนันต์จันขวาง
ถูกยิงด้วยนะคะเข้าที่บริเวณมุมปากด้านขวาแล้วก็ต้นคอได้รับบาดเจ็บแล้วค่ะ
ต้นคอเป็นรูกระสุนเลยคุณ

หลังเกิดเหตุตำรวจสภแหลมชะบังค่ะไปสอบสวนก็พบว่ามีคนร้ายด้วยกันทั้งหมดสามคน
เขาไปลักขโมยสายไฟของบริษัทแห่งหนึ่งคุณที่อยู่ในพื้นที่ท่าเรือแหลมชะบังนั่นแหละค่ะ
รอปภเองพยายามจะไล่สกัดจับจนมาเจอตรงบริเวณหน้าด่านขวางทางตรงนี้
หลังก่อเหตุคนร้ายขับรถหลบหนีไปทางจังหวัดระยอง
แล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาชุดสืบสวนตามแกะรอยจนสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้สองคนนะคะ
นายอนุชายบุญปั่นอายุ สี่สิบห้า และนายสรายุทธคำด้วงอายุ สามสิบ
จับได้ที่เขตอำเภอเมืองจังหวัดระยองพร้อมกับของกลางค่ะ
ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ทางด้านรองผู้บังคับการตำรวจภูทรชนบุรีบอกว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยให้การว่าก่อเหตุครั้งแรก แต่ตำรวจบอกไม่เชื่อหรอกนะ ครับ
เพราะพบประวัติว่าเคยเข้ามาทำงานด้วยนะคะที่นี่
และหนึ่งในสองเนี่ยมีประวัติติดยาเสพติด
ส่วนที่ยิงรปภเปิดทางหนีหลังถูกสกัดจับเนี่ย
ตอนนี้ก็มีการแจ้งข้อหาเรื่องของร่วมกันฆ่าผู้อื่นด้วยนะคะ
แล้วก็ร่วมกันมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนคนร้ายอีกคนนายธวัชชัยสกุลรางอายุสี่สิบสามปีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือล่าสุดเนี่ยนะคะเหมือนตำรวจเนี่ยจะสามารถคุมตัวผู้ต้องหาได้นะคะ

ใช่ค่ะครบสองคนมีคนร้ายสามคนที่หนีไป
คือนายธวัชชัยสกุลรังอายุ สี่สิบสาม หลบหนีไปอยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่มตัว
ส่วนอาการอาการของรอปภใจเด็ดท่านนั้นที่ถูกยิงปลอดภัยนะคะ
พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชลบุรีอันนี้ตอนไปทำแผนภาพเมื่อกี้นี้
ใช่ส่วนคนร้ายสองคนที่จับได้แล้วตอนนี้นะฮะ
ก็เอาไปฝากขังศาลจังหวัดพัทยาเรียบร้อยแล้วนะครับ